ตัวแทนจากประเทศไทยทั้งราชบุรีแล้วก็เชียงราย
ยังไม่สามารถเก็บแต้มได้นะครับ

แข่งขันกันที่สนามกลางนะครับที่ประเทศอุสเบกิสถาน
ผลปรากฏว่าครึ่งแรกเริ่มมา สามสิบหก นาที
ชุนบุกก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์
จากจังหวะซัดเน้นนะครับของอีซึงกินะครับ
ก็จบครึ่งแรกเนี่ยตามอยู่นะครับเชียงราย

ชุดบุกมาได้จุดโทษนะครับแล้วก็เป็นกุสโว
หัวหอกชาวบราซิลก็สังหารจุดโทษเข้าไปครับ
เชียงรายก็มาได้ประตูตีตื้นขึ้นมา
ของเอกณิตปัญญานะครับเตะไม่เคลียร์แล้วยิงลูกนี้เข้าไปนะครับ
เชียงรายก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้นะครับก็แพ้ชุนบุกไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ
อีกคู่ราชบุรีวิทย์ผลเอฟซีพบกับยะโฮดารุทักซิมทีมจากลีกของมาเลเซียนะครับ
ออกสตาร์ทมาทั้งคู่เนี่ยก็เปิดฉากแรกนะครับ
เสมอกันในครึ่งแรกครึ่งหลังได้กลับมาครับ ยะโฮมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
เรอันโดเวลัสเวลัสเกรสนะครับ ยิงลูกนี้เข้าไปครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วก็ช่วงที่เหลือเนี่ย
ราชบุรีเองก็พยายามจะหาจังหวะจบเลยครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถทำประตูได้
ก็แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งครับก็แพ้เป็นเกมที่สองแล้วนะครับ
สำหรับราชบุรีนะครับส่วนโปรแกรมวันนี้นะครับ
กล่าวถึงความพร้อมก่อนเกมนะครับก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอ
นานถึงห้าสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับด้านวิกเตอร์คาโดโซก็กล่าวถึงคู่แข่งนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับเราก็มีผู้เล่นชั้นยอดที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้มากมาย
แล้วก็หวังว่าพวกเราจะเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้นะครับ